สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ทางงานรับจ้างทุกแห่งหน
เป็นเพราะความจนอยากเห็นใจ
หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ
ก็ ไม่น่าจะสงสัยนะครับว่าทำไมลูกสาวถึงร้องเพลงเก่ง
คุณพ่อก็ไม่เบาเลยทีเดียวนะครับ
ลีลาลูกคอท่าทาง
ทำให้ หวนคิดถึงคุณนิคนิรนาม
เมื่อกี้ผมกำลังจะบอกเลยว่าถ้าใส่แว่นดำสักนิดหนึ่ง
ท่าทางควงไมค์แบบนี้นะครับ
น่าจะเป็นแฟนของคุณพี่นิกนิรนามไหมคะ

ร้องออกมาแล้วรู้สึกไงบ้างคะคุณพ่อแสน
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้เฉลยนะครับในเพลง

เห็นคุณอันบอกว่าไม่มีความรักจากแฟนก็ไม่เป็นไร
เพราะว่ามีความรักจากคุณพ่ออยู่แล้ว

บ่อยมาก เวลาไปหาพ่อก็จะจะกราบเท้าพ่อ
คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะวันพ่อหรือโอกาสพิเศษ
คิดว่ายิ่งทำทุกวันยิ่งทำบ่อยก็ยิ่งดีกับตัวเราค่ะ
คุณอันเป๊กเองก็ไม่เคยมีพ่อนะ
ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเวลาลูกสาวที่โตแล้ว
อย่างคุณอันอย่างนี้ค่ะยังกอดคุกคีกับคุณพ่อไหม กอดค่ะ กอดแล้วก็หอมแก้มแล้วก็กราบเท้าอันนี้อันจะทำกับ
ประจำอยู่แล้วแล้วก็จะบอกรักพ่อทุกครั้งเวลาที่คุยโทรศัพท์กัน

อยากบอกว่าหนูรักพ่อ
หนูอยากให้พ่ออยู่เป็นตัวอย่างที่ดีกับหนู
เป็นร่มโพร่มไทรให้หนูนานๆ
พ่อเป็นครูเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตลูกค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าพ่อของทุกคนก็เป็นผู้ชายที่ดีที่สุด

คุณผู้ชมที่รัก
วันนี้นะคะวันที่เราบันทึกเทปกัน นะคะ

แต่ว่าเป๊กอวยพรก็คงไม่ทราบซึ้ง
เท่าที่คุณพ่อผู้ที่เป็นที่พึ่งพิงของคุณอันจะอวยพร
คงเป็นคำโวยพรที่คุณอันอยากจะฟัง
แล้วก็ชื่นใจที่สุด
คุณพ่อคะ เชิญคุณพ่อค่ะ เดินไปได้ค่ะ ครับ ให้หนูมีความสุขมากๆนะลูก อย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้ แคล้วคลาด
จากอันตรายทั้งปวงนะลูก เจริญ
เรืองในหน้าที่การงาน อายุยืนอายุยืนอยู่กับลูกกับหลานนานๆนะลูก วันนี้วันเกิดลูก ลูกขอ กราบพ่อ
ขอให้ บุญบารมีของพ่อคุ้มครองลูก
จากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรลูกก็คือจะมีพ่อเป็นที่พึ่งเสมอ
ขอบคุณที่พ่ออวยพรให้ลูกอันนี้เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตลูกขอบคุณ
แล้ววันนี้นะคะสิ่งที่คุณพ่อแสนทำอยู่
ตอนนี้คือมาร้องเพลงในรายการของเรา
และจะนำเงินทั้งหมดที่ร้องได้ให้ลูกสาวที่เขารัก จนหมดหัวใจ
มันเป็นความรักที่มหัศจรรย์จริงเลย
ที่ตัวเราเองไม่เคยสัมผัสได้มาก่อน
ก็เพิ่งมาสัมผัสได้จริงในรายการของเรานี่แหละค่ะ
เห็นแล้วก็ปราบปลื้มนะคะตื้นตันใจ
ว่าความรักระหว่างพ่อลูกเนี่ยช่างยิ่งใหญ่และสวยงามจริง
ความรักก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
โดยเฉพาะความรักระหว่าง พ่อกับลูก
ความรักของคุณพ่อช่างทรงพลังเหลือเกิน

มาถึงเพลงที่สองกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงที่สองค่ะของคุณพ่อแสนค่ะ

ถ้าไม่แน่ใจเรามีสามตัวช่วยให้เลือกใช้ค่ะ
พอจะทราบไหมล่ะครับว่าชื่อเพลงอะไร

ไหมไทยใจตะวันไหมไทยใจตะวัน
พอจะได้ไหมล่ะครับแนวนี้
ไม่แน่ใจผมกลัวสำเนียงผมไม่ไป
ก็ไม่เป็นไร ตัวช่วยอย่างที่บอกตอนนี้เหลืออยู่สามตัว

เปิดไปจนกว่าจะได้แหละสามแผ่นเปิดไปเลย
แล้วเพลงหน้ายังไงก็ลุยกัน
นะครับเพราะว่าเราร้องแค่สามเพลง

ยังเหลืออยู่หกแผ่นป้าย

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ

เพราะผมไม่รู้ว่าเพลงต่อไปเป็นเพลงอะไร

ก็ขอให้ร้องให้เต็มที่กันแล้วกันนะครับ
พ่อแสน ขอให้มีสมาธินะคะ

มาถึงเพลงที่สองนะครับ

เพลงนี้จะมีมูลค่าสองหมื่นบาท

เพลง มาครับ
บ่เสียใจเลย
ที่เคยอกหัก
เมื่อได้มารู้จัก
คนเป็นตาฮักคือเจ้า
อายเคยเสียใจ จนต้องอาศัยน้ำเมา
อกหัก ถูกคนรักเก่า หลายคราวก่อนหาเจ้าเจอ
บ่สวยเลิศเลอ แต่มีน้ำใจ
ให้เกียรติมาเอาใจใส่ ผู้ชายโลโซนาเซอ
คนจนมอสอ เจ้ายังค้นหาความหล่อเจอ
ลเจ็บจากคราว
กเกอ เธอเอารักแท้ เป็นยา
รักที่ผ่านมา เคยคิดว่าฟ้าดินใจดำ
แท้จริงคือฟ้าแนะนำให้อายช้ำรอคนใช่กว่า
ที่เที่ยวอกหัก เพราะอายใจร้อนรักก่อนเวลา

โปรดติดตามตอนต่อไป